ตามแผงหนังทรงหนังสือเนี่ยไม่ค่อยมีดาราสลัดผ้านะ

ในโซเชียลของตัวเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชม

ขาวโบ๊ะท้าลมทะเลนะคะ
ต้องขอยกให้กับคนนี้เลยคุณดู
คุณเกรสการเก้าค่ะโอ้โหร้องดังเลยค่ะ

ก็เพราะว่าอะไรก็ชีอวดสรีระ
ชุดว่ายน้ำสีแดงขนาดนี้
เป็นวันพีคขนาดนี้แต่ว่าคุณผู้ชมคะดูซะก่อน
ว้าวสูง กำลังจะถามว่ากางเกงขาสั้นเขาเอวต่ำ
หรือว่าชุดว่ายน้ำมันเว้าสูง
แม่เจ้าโว้หัวใจเนี่ยนะคะ
ทานได้สมัยแม่หญิงการะเกดมากเลยนะแม่จะโวย
ต่อเนื่องกันมาเลยไงนะคะช่วงนี้ฮิตไทย
คุณดูซะก่อนมันชวนให้คิดลึกมากกว่าบิกินี่อีกนะคุณ

ขออวดหุ่นสวยเหมือนกันนะคะ
ผิวใสด้วยนะคนนี้ท้าลมทะเลไปเลยนะคะ
คนนี้ก็มาแบบนี้เลยชุดบิกินี่นะคะตัวจิ๋วค่ะ

พูดถึงเรื่องอายุนิดนึงเป็นแรงบันดาลใจ สามสิบแปด แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เออคุณผู้ชมค่ะนี่แล้วเขาอะไรรู้ไหมเขาเนี่ยออกกำลังกายหนักมากช่วงนี้
ซิกพงซิกแพคไม่แพ้หญิงอื่นนะจ๊ะ
ต่อกันไปเลยคราวนี้ขอยกแก๊งเลยนะคะ
เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรกันมากมายนะ
เพลินๆในอินสตากรงอินสตาแกรมนะ คุณมิ้นท์เนี่ยก็มีความอวดความน่ารัก เซ็กซี่ นิดๆเออ ค่ะ น่า รักมุ้งมิ้ งแหละเพราะว่า เขายังไม่ได้แบบว่าเออเป็นอะไรกันมากมาย
ถ่ายผัดกันทงกันถ่ายรูปให้กันอย่างนี้นะคะ
มีการใส่ชุดว่ายน้ำแท็กทีมกันด้วยแม่สดใสจริงเลย